มาดูนักธุรกิจชาวต่างชาติ

ปรากฏว่าลืมโทรศัพท์ไว้ในแท็กซี่
ก่อนที่จะลงที่สุวรรณภูมิ
แล้วเขาก็ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้โทรศัพท์คืน
เพราะว่าเป็นโทรศัพท์รุ่นใหม่ล่าสุด
ใหม่กิ๊กราคาเกือบสี่หมื่นบาท
ปรากฏว่าคนไทยดีฮะเก็บได้คืนของเขานะครับ
กลายเป็นที่น่าภาคภูมิใจนะครับ
นายซาอีสโอเบ็ดซาอีสอัลบัสวาวีนะครับ
ชาวอารับพร้อมกับนายอนุวัฒน์วชิระกุลชัย

ซึ่งเป็นล่ามได้เดินทางไปยังฝ่าย
ปฏิบัติการพิเศษท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
มูลค่าประมาณ สี่หมื่น บาทนะคุณนะ
คืนจากเจ้าหน้าที่ภายหลังจากได้รับการประสาน

ชื่อนายที่นายบาดัสอากิลอัลกาบีเพื่อนร่วมงาน
ได้ลืมไว้ในรถแท็กซี่
คือเพื่อนของคนที่มารับเขาลืมไว้ในรถแท็กซี่นะครับ
โดยเมื่อช่วงบ่ายของวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ
นายบาดัสนักธุรกิจชาวอารับ
ได้นั่งโดยสารรถแท็กซี่จากโรงแรมที่พักย่านซอยนานา
ลงที่ประตูเจ็ดอาคารผู้โดยสารขาออกชั้นสี่
เพื่อขึ้นเครื่องเดินทางกลับประเทศเขาเนี่ยนะครับ
แล้วก็ปรากฏว่าลืมโทรศัพท์ไว้ในรถแท็กซี่
ก็เลยเดินทางเข้าแจ้งความร้องทุกข์ต่อ
พนักงานสอบสวนชุดปฏิบัติการพิเศษสนามบินสุวรรณภูมิไว้ ค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิด

มาลงที่สนามบินสุวรรณภูมิ

พยายามที่จะตามหาอยู่จะให้ตรงไหนอย่างไรดี
เพราะว่าบางทีเปิดเครื่องอาจจะต้องใช้สแกนนิ้ว

ทีนี้ก็ไม่รู้เลยจะโทรไปบอกใครก็ไม่ได้ใช่ไหม
แล้วก็ไม่ทันเห็นว่าโทรศัพท์อยู่ตรงไหน

แล้วก็เจ้าหน้าที่โทรมาประสานกันได้
กระทั่งโอ้โหดีเลยจะมาคืนให้นักธุรกิจชาวต่างชาติเขานะครับ

ซึ่งทั้งตัวเองและเพื่อนไม่คาดคิดว่าจะได้คืน
แต่เจ้าหน้าที่ของไทยสามารถติดตามมาคืนได้

แล้วก็ทำงานยอดเยี่ยมรวดเร็วแล้วก็ขอบคุณแทนเพื่อนด้วย
นะครับขอบคุณเจ้าหน้าที่ไทยขอบคุณทางคนขับรถด้วยนะครับ
เห็นความสำคัญของทุกคดี
บางคนอาจจะมองว่าคดีเล็กเอง
โทรศัพท์มือถือหายไม่เหมือนเงินหายในรถ แท็กซี่ ใช่ครับ
แต่ว่าตำรวจไทยเห็นความสำคัญนะคะ